ต้องระวังก็เพื่อนบ้านนะฮะ
นะครับแต่ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าไม่ไหวแล้ว
ครอบครัวเขาเจอเพื่อนบ้านทะเลาะวิวาสไม่พอ
ขู่อาฆาตฮะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
อยากดูกล้องไหมแมนอยากดูกล้องไหมแมนอยากดูกล้องไหมไปดูกล้องเลย เมื่อเกียนโอน ทุกวันเลยไอ้เกียนเด้งเข้าแล้วเข้าโทรศัพท์โป๊ พ่อแม่นั้นพาหมามาเที่ยวนี้ แจ้งความเลยคุณเด็กนี่ มึงทำได้เลย
แม่เอาเครื่องแม่มาอัดวิดีโอไว้ก่อนได้ปะ
เอาหมาไปขี้ตรงเสาไฟฟ้าบ้านลุงบัตร นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่ไอไออ้วนไอ
วนเสื้อดำนี่ที่ถือไม้นี่ นี่ฟาดหน้าแบงค์ ดูดิไอ้อ้วนเสื้อเขียวเนี่ยที่จะเข้ามาตบเนี่ย
ดูดิทำคนแก่ได้ไงอะ อ้าวนี่เป็นคลิปบางส่วนฮะ

แล้วก่อนหน้านั้นก็มีพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับว่า
พาหมาไปแล้วก็ไปอึอยู่ตรงบริเวณนู้น

เหตุการณ์ทะเลาวิวาสระหว่างครอบครัวนายจิรวัตรอายุห้าสิบแปดปี

ในพื้นที่ตำบลศรีสุนทรอำเภอทะหลางจังหวัดภูเก็ต
เมื่อแปดธันวาเถียงกันเรื่องอะไร
ฝ่ายคู่กรณีจูงหมามาอึหน้าบ้านบ่อย
จนเกิดเหตุต่อยกันชุลมุนครับ

เมียของนายจิรวัตรถูกฝั่งของคู่กรณีเป็นผู้หญิงด้วย
จิกหัวลากไปตามถนนแล้วก็ตบไม่ยั้ง
โอ้โหความรุนแรงนี้ไม่สนับสนุนนะครับ
ฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งถือไม้มาด้วย
แล้วสังเกตว่ามือข้างหนึ่งเขาล้วงไปในกระเป๋า

ทีนี้พอตำรวจมาเนี่ยวิ่งไปครับ
กระเป๋านี้ให้ผู้หญิงอีกคนแล้วค่อยเดินกลับมา
คลิปภาพเหล่านี้ครับนายจีรวัตรเอามาร้องขอความเป็นธรรม
เขาบอกว่าตำรวจรับแจ้งเหตุเพียงแค่ว่าทะเลาวิวาส
ทั้งที่คู่กรณีใช้อาวุธทำร้ายร่างกายคนในครอบครัว
แล้วก็บอกกับคู่กรณีด้วยว่า
แล้วยังบอกด้วยนะฮะว่าฝั่งนู้นเนี่ยมาวนเวียนข่มขู่ซ้ำแล้วซ้ำอีก
ที่มาของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือว่า
ลูกชายจะเปิดธุรกิจก็เลยไปขอเช่าที่ดินในซอย

แต่ว่าเป็นที่ดินที่ฝั่งคู่กรณีเขาใช้ประโยชน์อยู่
ฝั่งคู่กรณีใช้ประโยชน์ในที่ดินผืนนั้นโดยที่ไม่ได้เช่า
แต่ฝั่งนี้ นายจิรวัตรเนี่ยเขาจะขอเช่าเพื่อทำธุรกิจ
แต่ถ้าเป็นคุณเป็นเจ้าของที่ดินคุณผู้ชมจะให้ใครล่ะ

คนที่เอาเงินมาจ่ายให้เราจะมาเช่าที่ดินเราถูกไหมฮะ
พอเป็นแบบนี้ปั๊บแหมมันมีเจ้าถิ่นอยู่เดิม
ก็เลยไปบอกว่าเจ้าของที่ช่วยบอกให้ทางนู้น

พอครบกำหนดก็ไปถามปรากฏว่าถูกต่อว่า
แล้วสวนกลับมาด้วยประโยคที่ว่า

เจ้าของที่ก็เลยต้องบากหน้ามาช่วยเคลียร์ให้
หลังจากนั้นคู่กรณีจูงหมาเดินวนเวียนอยู่หน้าบ้าน

พอไปต่อว่าก็ถูกคู่กรณีมารุมด่า

ลูกชายเอากล้องวงจรปิดมาติด

คู่กรณีมาถึงปั๊บชูนิ้วกลางใส่กล้องเลยฮะ

คราวนี้ไม่ได้ให้มันมาอึแต่ให้หมามาฉี่ที่หน้ารถ

ก็เลยบ่นไปด้วยแล้วก็ปนด่าไปด้วยครับ
อีกฝ่ายก็เลยตามลูกชายญาติพี่น้องมา

ถูกด่าและขู่ลงเฟซบุ๊กด้วยนะครับ
ฟังเสียงคนที่มาร้องเรียนขอความเป็นธรรม

ผมไปขอตู้แดงก็ไม่ได้รับการ
ไม่ได้รับการไม่ได้รับไม่ได้รับ คำตอบนะครับว่าได้ไม่ได้ครับ
แต่ว่าผมอยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
หรือเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะครับเข้ามาเข้ามาดูแลดูแล

ผมกลัวครับเพราะว่าผมไม่เคยนั่นใคร
ผมคนครอบครัวผมเป็นคนครอบครัวที่ทำมาหากิน
ผมไม่เคยไปยุ่งอะไรกับใครนะครับ
ผมอยากขอความยุติธรรมให้กับกับครอบครัวผมด้วยครับ
คุณมิ้นคุณผู้ชมครับนี่คือภาพหลักฐานที่เขาถ่ายเอาไว้ได้

นี่ฮะ ก็เลยเอาคลิปต่างๆรวบรวมไว้

แต่ถ้าหากว่าเรื่องยังช้าเขาก็เลยบอกว่าขอความเป็นธรรมหน่อย

นี่อีกมุมหนึ่งฮะ เห็นไหมฮะเมื่อกี้นี้ดูไม่ทันให้ดูใหม่
น้องหมามาแล้ว นี่ครับเนี่ยจูงหมามา
คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งคนคือนายปียวัตรอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นลูกของนายจิรวัตรลูกของผู้ชายคนเมื่อกี้ที่ให้สัมภาษณ์

เขาบอกว่าที่ผ่านมาครอบครัวไม่เคยตอบโต้เลยนะ
แต่วันที่เกิดเรื่องเนี่ยคือพ่อผมหมดความอดทนแล้ว
คุณพ่อก็คือนายจีรวัตรนั่นเองเลยด่าไป
จนกระทั่งเกิดเรื่องตัวเขาเองกับน้องชาย
เข้าไปคุยดีเพื่อขอเคลียร์
แต่ลูกเขยฝั่งนู้นที่มาทำร้ายร่างกาย
ผลักน้องชายแล้วก็ผลักแม่จนล้ม
นี่นะฮะหลังจากนั้นก็เกิดเรื่องราว
ขึ้นมาได้ก็โดนท่อนเหล็กตีเข้ามาที่ข้อต่อ
แล้วก็ตรงจมูกโดนสนับมือต่อย
หันไปเห็นน้องชายก็โดนรุมก็เลยเข้าไปช่วย
เหล่านี้คือบาดแผลที่เขาโชว์เป็นหลักฐานด้วยครับ

ทั้งใต้ตาเมื่อกี้ก็มีที่ข้อศอกด้วยใช่ไหมฮะ
ตอนนี้ทางครอบครัวเนี่ยอยู่อย่างหวาดภาวะ
แล้วดูเหมือนกับว่าฝั่งนู้นก็คือฝั่งที่มาก่อเรื่องเนี่ย

ยังกล้าขู่ผ่านทางเฟซบุ๊กด้วย
แล้วเขาจะต้องไปขอความเป็นธรรมจากใครดีล่ะ
ดังนั้นเดี๋ยวเรื่องนี้ตามความคืบหน้าทางคดี

แล้วเดี๋ยวคงต้องรอฟังคำชี้แจงจากทางฝั่งที่ถูกพาดพิงถึงด้วย
เรื่องนี้จะจบยังไงตามกันต่อฮะ